บอกเลยว่างานนี้นะคะเขามีการไปโชว์ให้กับน้องเด็กพิเศษได้ดูจะสวยงามแค่ไหน

ไม่ได้หาดูกันได้ง่าย

หุ่นละครเล็กของคณะแม่นายสิบปธรรมนี่แหละค่ะ
วันนี้มาจัดโชว์ชุดใหญ่เลยค่ะ
ให้กับน้องเด็กพิเศษมูลนิธิครูบุญชู
ตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหิบจังหวัดชนบุรีได้ดูกัน
ว่ากันว่ามันเป็นการสืบสารนะ
เรื่องของศิลปะการแสดงโบราณ
รวมไปถึงให้น้องได้ชมความงดงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วย
แล้วไม่ใช่แค่ให้ชมการแสดงสวยนะ
งานนี้ยังมีการเลี้ยงอาหารและขนมให้กับน้อง

เนี่ยน้องก็เลยมีความสุขได้รอยยิ้มกันไป

ไปพูดคุยกับเจ้าของคณะแม่นายสิบธรรมนะคะ
บอกว่าการจัดแสดงหุ่นละครเล็กให้เด็กพิเศษในมูลนิธิบ้านครูบุญชูชมฟรีครั้งนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าอยากจะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้เด็กเยาวชนได้ดูกัน
รวมไปถึงได้รู้จักการเชิดหุ่นละครเล็ก
เพราะอย่างที่บอกไปว่าไม่ได้หาชมกันได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปถูกไหม
ใช่ใช่ไม่ได้พวกสินคงสินค้านี่ เออไม่ได้ไปชมเหมือนคอนเสิร์ตทั่วไปนี่นะคะ
แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็ถือว่าเป็นการส่งมอบความสุขความสนุกสนานให้กับน้องๆในมูลนิธิเนื่องในช่วงของปลายปีแบบนี้ด้วย ครับ
นอกจากนี้แล้วนะทางคณะแม่นายสิบประธรรมเนี่ยบอกว่าเขาได้เปิดโครงการเรียนรำเล่น
โครงการนี้จะเปิดสอนโขนและเชิดหุ่นละครเล็กให้แก่เด็กและเยาวชนที่สนใจคุณ
มีหนังใหญ่ด้วยนี่มีหนังใหญ่ ค่ะ ด้วยนะคะน้องใบตอง นะคะ
เป็นศิลปะการแสดงที่ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานและควรอนุรักษ์เอาไว้
เขาจะสอนฟรีนะในวันเด็กแห่งชาติปีหน้า
จะถึงนี้แล้วค่ะใครที่สนใจนะพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกลูกหลานอยากจะให้ดูกันเนี่ย
ก็ไปได้ในเฟซบุ๊คหุ่นละครเล็กคณะแม่นายสิบประธรรม
ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมว่าเขาสอนที่ไหนมีรายละเอียดยังไงนะ
บอกเลยว่าตอนนี้ทางคณะกำลังเฟ้นหาเยาวชนมาฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็จะไปแข่งเชิดหุ่นระดับโลกด้วย
เป็นหาคนเรื่องการเชิดหุ่นเก่งอย่างนี้
น้องใบตองคุณเชิดให้ดูหน่อยเวลาคุณเชิดเชิดยังไง เชิดเป็นสิงโตตอนเนี้ย เฮ้ยเอาจริงๆยาก
นะดิฉันเคยไปเรียนกับที่หุ่นละครเล็กโจหลุยอยู่เหมือนกัน
ง่ายนะเพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องสัมพันธ์กันแล้วเราไม่ได้เชิดคนเดียวไงมันจะมีสามคนเห็นไหมเนี่ยแล้วคือทุกคนมันจะต้องเป็นเหมือนมือเดียวกันตัวเดียวกันขาเดียวกันแขนเดียวกัน
เพราะว่าต่างประเทศเขาชื่นชมมากการแสดงแบบหุ่นละครเล็กแบบนี้
และตอนนี้ดังมากคือฮานุมานจับนางสุพรรณมัชชา

แล้วมันจะมีความสนุกสนานความบันเทิงด้วยความตลกของฮานุมานเอง
การแบบว่าเกี้ยวพาราศีกัน

เกาลงนี่ไม่ใช่ฮนุมานแล้ว ฮนุหมา

โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบห้าก็มีการสอนด้วยนะคะ
ก็ถือเป็นการสืบสารอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีดีด้วยนะคะ